ส่วนพูดถึงเรื่องของวัดวาอารามบ้านเรามันมีเยอะแยะมากมาย
มันก็มีอีกหลายแห่งที่ยังไม่ถูกค้นพบ
วัดร้างมีหลายที่นะที่เรานำเสนอไป
ที่ชุมพรก็มีศรีสะเกดก็มี
วันนี้ก็เลยรวบรวมมาให้ดูค่ะ
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวการค้นพบวัดร้างอีกทั้ง
ยังมีเรื่องเล่าขานและเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นอีกด้วย

เริ่มกันที่แรกที่จังหวัดชุมพร
วัดแห่งนี้ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก

จนไปพบกับวัดร้างแห่งนี้ที่มีชื่อว่า
วัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนาราม

ตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
ซึ่งวัดแห่งนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างน่าเสียดาย
ทางผู้โพสต์ระบุข้อความว่า
วัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนารามตั้งอยู่ณหลังองค์พระใหญ่
เสียดายที่ถูกปล่อยให้ทิ้งร้าง
โดยบรรยากาศของวัดภายในวัดสุดโสม
มีต้นไม้เถาวันขึ้นรกทึบ
ส่วนภายในเจดีมีพระพุทธรูปหลายองค์
ซึ่งประตูเจดีมีป้ายระบุว่าธรรมเจดีมะแปด
หลวงพ่อแม้นโชติปาโล

อีกทั้งมีช่องเก็บพระแก้วมรกฏสีเขียวหยก
ขนาดหน้าตักหกนิ้วจำนวนหกองค์
พระพุทธรูปสีดำหนึ่งองค์
และวัตถุมงคลอีกหลายอย่าง
ต่อมาได้มีหญิงสาวรายหนึ่ง
ได้แชร์ภาพวัดที่รกร้างแห่งนี้

พร้อมระบุข้อความสั้นว่า

จะไปบูรณะหาคนถางย่า
ปรากฏว่าหญิงสาวผู้โพสต์
ถูกรางวัลที่หนึ่งจริง

เพื่อที่จะดูแนวทางการบูรณวัดใหม่
อีกทั้งยังมีผู้ที่มีจิตศรัทธา
ต่างเดินทางมากราบไหว้กันเรื่อย
มาต่อกันที่จังหวัดศรีสะเกด
ที่นี่ก็มีการพบวัดร้างเช่นกัน

ทางผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับชาวบ้าน
หมู่บ้านทัพทิมสยามตำบลบักดอง
อำเภอขุนหานจังหวัดศรีสะเกด
ตรวจสอบพบเป็นที่พักสงฆ์ท้ายหมู่บ้าน

เมื่อเดินลงไปบริเวณหน้าผา

ถ้ำรัตนะมีต้นไสขนาดใหญ่

และสารไม้ผูกพังตั้งอยู่
อีกทั้งยังมีชุดไทยโบราณ

รวมทั้งของเล่นถูกแขวนไว้หลายชุด

ชาวบ้านที่มาขอโชคลาภแล้วประสบความสำเร็จ

และมีเกษตรกรเข้ามาอาศัย
หลังจากนั้นได้มีพระสงฆ์ชื่อ

จุดนี้เป็นจุดมีอาถรรพ์

ค้นพบวัดร้างแห่งนี้แล้วเริ่มมีชาวบ้าน
พากันมากราบไหว้ขอโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ณสถานที่แห่งนี้เพื่อหวังจะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เหมือนกับสาวที่ไปกราบไหว้ขอโชคลาภ
ที่วัดร้างในจังหวัดชุมพร
หลังจากนี้ไปก็ไม่ใช่วัดร้างอีกแล้ว
ก็มีสาธุชนไปบูรณะนะคะแล้วก็ร่วมทำบุญกันค่ะ
ก็กลายเป็นวัดที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว